พาคุณผู้ชมไปจับบ่อนการพนันที่พังงากันนะคะ
ส่วนใหญ่เวลารายงานข่าวเรื่องของบ่อนการพนันเนี่ย
ไปอยู่ในเพลิงพักกลางป่าก็มี
ในบ้านก็มีหอพักก็มีตึกแถวก็มี

อยู่ในพื้นที่บริเวณวัดเลย
เป็นบ่อนการพนันที่ชาวบ้านเขาเห็นแล้วก็บอกว่า
มันไม่ไหวแล้วมีทั้งเหล้ามีทั้งเบียร์เป็นของจูงใจ

นางสาวอุมากรแพรใหญ่ค่ะกำนันตำบลลำแก่น
ก็เลยพากำลังบุกเข้าจับกลุ่มบ่อนการพนันโปปั่น
หมุนสอนพาโชคที่ลักลอบเปิดเล่นอยู่ในงานวัดหลักแก่น

พอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่มาเท่านั้นแหละค่ะ
วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงแตกกันไปคนละทิศคนละทางเลย
เจ้าหน้าที่รวบตัวนายทรงฤทธิโตสุนทรนะคะที่รับเป็นเจ้ามือเอาไว้ได้
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าในวัดเนี่ยยังมีร้านอีกกว่าสิบ
ร้านที่เปิดให้มีการเล่นปลาโป่งปลาเป้าบิงโกพนันยิงเป้าพนันปลาขวด

แล้วของรางวัลที่จะให้แลกเนี่ยมีทั้งตุ๊กตาอันนี้เบสิก
แต่มันมีเหล้ามีเบียร์มีบุหรี่เครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมแอบแฟ้งเปิดกัน
โอ้โหเรียกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวบาปกรรมกันด้วยอยู่ในวัดแท้
เล่นการพนันแล้วก็นำสุราเข้ามาเป็นของรางวัลภายในวัดซึ่งมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นด้วยประการทั้งปวง
สร้างความมัวเมาให้กับเยาวชน
มีการแอบแฝงมีการจัดเก็บผลประโยชน์จากธุรกิจการพนันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
ขัดต่อนโยบายของจังหวัดพังงา
ที่เขาประกาศให้ทุกอำเภอปลอดจากการเล่นการพนันอีกด้วย
เบื้องต้นตำรวจก็เลยควบคุมตัวเจ้ามือ
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาลักลอบเล่นการพนัน
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพท้ายเหมืองให้ดำเนินคดีค่ะ

มันแฝงไปด้วยกิจกรรมแบบนี้คือการเล่นที่แบบว่า

จริงงานวัดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ของเล่นงานวัดที่มันสนุกแล้วมันไม่ต้องพนันกันมันก็
อะไรแบบนั้น โป่งโยนลูกเทนนิสอะไรอย่างนี้
แต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นกึ่งของการพนันไปแล้ว